อย่าเพิ่งลุกไปตอนนี้เพราะว่ายังมีของกินอร่อยมาฝากอีกค่ะคุณผู้ชม
ซิว่าขนมจีนอะไรไม่เป็นเส้นแต่เป็นก้อน
ขนมจีนไม่เป็นเส้นแต่เป็นก็น่าจะเป็นขนมจีนที่ค้างคืนหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะคุณขนมจีนเขาแบบใหม่สดนี่แหละ
แต่เขาเรียกว่าขนมจีนหัวไก่อก
ขนมจีนหัวไก่อกคุณเคยได้ยินไหม

ใช่ไหมเป็นก้อนเป็นของดีของลมเก่าเขา

ลมเก่าก็อยู่ที่เนยเพชรชบูรณ
ถูกต้องแล้วค่ะจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองนะคะ
เดี๋ยวไปตามดูกันว่าขนมจีนหัวไก่โอกหน้าตาเป็นยังไง

เพชรบูรณ์อีกหนึ่งจังหวัดที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติแห่งขุนเขา
ที่ถูกผสมผสานด้วยวัฒนธรรมที่น่าสนใจ
แต่ที่พลาดไม่ได้เมื่อมาถึงเพชรบูรณ์นั่นก็คือ
บรรดาอาหารที่เป็นจุดเด่นประจำจังหวัด
วันนี้เราเลยจะพาคุณผู้ชมมาตลอดกินเมนูพื้นถิ่น
ชื่อแปลกหาทานยากที่คนท้องถิ่นการันตีแล้วว่าเด็ดจริง
และนี่ก็คือขนมจีนพื้นถิ่นชื่อแปลกหาทานยาก
ที่ตลอดกินจะพาไปอิ่มอย่างจุใจที่ร้านขนมจีนน้องปลาย
ขนมจีนเส้นสดลมเก่าที่ใครเป็นเด็กเส้นก็ต้องห้ามพลาด
ที่มาพร้อมด้วยน้ำยาหลากหลายชนิดให้ทาน
เคียงคู่ไปกับผักสดผักต้มที่เข้ากันเข้ากันกับเส้นนุ่มแบบนี้
เปิดมาอายุแต่สิบสองปีจนอายุห้าสิบเก้าแล้ว
พ่อแม่เริ่มขายมานั่นน่ะขายแม่ทำแต่อายุสิบสองนะขายมากับแม่
ผู้อยู่เบื้องหลังความอร่อยที่คอยรังสรรค์เส้นขนมจีนแบบสดให้ลูกค้าได้ทาน
ไม่ว่าจะเป็นขนมจีนเส้นยาวสีขาวนวล
ที่เราคุ้นเคยกันดีกับแป้งสูตรเด็ดเคล็ดลับเฉพาะตัวคุณป้า
และอีกหนึ่งเส้นขนมจีนที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของร้านนี้
นั่นก็คือขนมจีนหัวไก่โอ่งนำแป้งใส่ถ้วย
และใช้ปลายช้อนด้านที่จับตักแป้งขึ้นมา แล้วเอานิ้วดีดแป้งลงน้ำแบบนี้
พอแป้งสุกก็จะค่อยลอยตัวขึ้นมา
ตักขึ้นใส่ในน้ำเย็นให้แป้งหยุดสุกเพียงเท่านี้
ก็จะได้ขนมจีนหัวไก่อกอีกหนึ่งเมนูเส้นที่หาทานได้ยาก
นอกจากนี้ยังจัดหนักจัดเต็ม
โดยน้ำยาต่างที่มีมาให้เลือกทานกันถึงสี่รสชาติ
มีน้ำยากะทิน้ำยาป่าน้ำปลาร้าน้ำพริก
แล้วแต่คนชอบอะบางคนก็กินน้ำยาป่า
ที่หล่มก็ชอบน้ำปลาร้าเยอะ
น้ำยาปลาร้าที่มีความใสเหมือนน้ำซุป
และไม่มีกลิ่นคาวของปลาร้า
หรือใครที่เป็นสายร้อนแรงต้องห้ามพลาดกับน้ำยาป่ากับรสชาติที่เผ็ดร้อนและหอมเครื่องเทศ
ตามด้วยน้ำยาน้ำพริก ถึงชื่อจะดูแซ่บแต่กลับมีความหวานที่ลงตัว
สุดท้ายสายเบสิกกับน้ำยากะทิ บอกก่อนเลยว่าไม่เหมือนใคร
มีความหอมนวลที่พอทานไปพร้อมๆกับเส้นแล้วหยุดไม่ได้เลยจริงๆ
และที่สำคัญน้ำยาทั้งสี่แบบนี้เราสามารถตักทานเองได้เลย เรียกได้ว่าจานเดียวก็ทานได้ครบทุกรสชาติ
นอกจากขนมจีนน้ำยาที่เป็นพระเอกของร้านแล้ว ที่ร้านน้องปลายยังมีเมนูอื่นๆให้เลือกทานอีกด้วย
ไม่ว่าจะเป็นเมี่ยงคำลูกชิ้นปิ้งแต่ที่เด็ดไปกว่านั้นนั่นก็คือขนมแป้งจี่
ส่งกลิ่นหอมบนใบตองกับรสชาติหวานมันกำลังดี
แป้งจี่ก็มีมะพร้าวมีน้ำตาลมีเกลือ แล้วก็เอาแป้งขนมจีนมาผสมกัน
เด็ดขนาดนี้มาอร่อยกันได้เลยที่ร้านขนมจีนน้องปลาย ริมถนนสายลมสักเลย
อำเภอลมศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์

ถ้ามีบ้านงานบ้านอะไรก็ไม่ได้ขาย
มาร้านนี้ร้านเดียวได้ทานของอร่อยแบบเต็มที่อย่างแน่นอน